ไปดูปัญหาโลกแตกแล้วก็เป็นประเด็นหัวข้อไลน์

แล้วก็แนะวิธีการแก้ปัญหาต่าง
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นเหตุการณ์เพื่อนบ้าน
จอดรถขวางทางเข้าออกบ้านกันแล้วก่อเหตุทะเลาะวิวาสกัน
สุดท้ายไม่เอาละไม่คุยด้วยแล้ว
เรียกตำรวจมาดีกว่าตำรวจสายตรวจเป็นตัวกลาง

อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

คนที่ใส่แว่นตำรวจเป็นคนกลาง

แล้วมีเสียงผู้หญิงเล็ดลอดเข้ามาได้ยินใช่ไหมคะ
แก่แล้วยังไม่มีสมองชาติชั่วนู่นนี่นั่น
ลักษณะคือเข้าใจว่าน่าจะเป็นภรรยาของผู้ชายเสื้อสีฟ้า
ด่าไปที่ผู้ชายใส่แว่นสีใส่แว่นนี่แหละค่ะ

ลักษณะเหมือนจะมาทำร้ายฝั่งผู้หญิง
ผู้ชายเสื้อฟ้าก็เข้ามาจะห้ามปลาม
เนี่ยชุนละมุนชุลเกกันตำรวจก็ต้องมาห้ามแบบนี้นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าช่วยแชร์ช่วยคิดหน่อย
ใครถูกใครผิดจากคลิปเหตุการณ์ครั้งนี้
บ้านเราปัญหาแบบนี้ สองถึงสาม ปี
ก็คือมีปัญหาแบบนี้ สองถึงสาม ปีแล้ว
เข้าออกสอนอบ่อยครั้งเข้าออกโรงพักบ่อยครั้ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
เพื่อนบ้านจอดรถกิดขวางทางเข้าออกไม่พอ
สิ่งของทั้งถังสีก้อนหินขยะ

โพสต์ต่อบอกว่าจะเป็นถนนสาธารณะหรือไม่
ถ้าคนเรามีจิตสำนึกจริง
ก็คงไม่กล้าไปจอดรถขวางหน้าบ้านของคนอื่นด้วยซ้ำ
แล้วหน้าบ้านเขาก็ไม่มีที่จอดหรือไง
ต้องมาแย่งที่จอดหน้าบ้านคนอื่น

ยังทำนิสัยแย่จะมาทำร้ายแม่เราอีก
นี่ไงคนโพสต์เขาโพสต์คลิปนี้
พร้อมกับระบุข้อความแบบนี้นะคะ

ปัญหานี้ปัญหาโลกแตกมาก
เหมือนลักษณะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
มันแก้ไม่ได้มันตอบไม่ได้ค่ะ
เป็นปัญหาโลกแตกระหว่างเพื่อนบ้าน
ซึ่งมีทุกที่บางรายก็ตีกันเลยนะ
คว้าปืนมายิงกันถึงขั้นปลิดชีพเสียชีวิตก็มี
บ้างก็บอกว่าเพื่อนบ้านกันกับแม่
ก็น่าจะถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกันดีนะ
แต่บางคนก็บอกว่าเพื่อนบ้านกันก็จริง

เพื่อนบ้านบางคนก็ดีนะพูดจารู้เรื่อง
แต่บางคนก็พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็เห็นแก่ตัวที่สุด

คลิปที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะตำรวจสพพระประแดง
ได้มีการเจรจากลายเกลี่ยนะคะที่สุดแล้ว
ก็ตกลงให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือ
ไม่ให้จอดรถกิดขวางหน้าบ้านกันแล้วแบ่งวันเลยนะ
แบ่งวันคู่แบ่งวันขี้ว่าใครจอดฝั่งไหนอะไรยังไง
ตำรวจเจรจาจบทั้งสองฝ่ายยอมค่ะ
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่า
แต่ว่าสุดท้ายเขาเคลียร์แล้วนะคะตำรวจเคลียร์ให้แล้ว
หลังจากที่เรื้อรังมา สองถึงสาม ปีสุดท้ายจบลงด้วย
ถ่ายคลิปประจานให้ชาวเน็ตได้รับรู้ตำรวจก็เลยจัดการได้
แต่ว่าบางทีเราก็ไม่อยากให้ถึงมือตำรวจนะ
อยากจะให้เจรจากันพูด คุยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ค่ะ